สลับไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยครับสามเณรน้อยอายุสิบขวบครับไม่ได้เจอแม่มาร่วมสิบปีและนี่คือครั้งแรกที่เขามีโอกาสได้เจอหน้าแม่ได้กอดกับแม่ครับ
อยู่เนาะ เดี๋ยวให้ให้ให้เวลาในหนังของคนก็ได้นะครับ
กอดของแม่กับลูกครับลูกบวชเป็นสามเณรน้อยครับ
สามเณรกิตินันอายุ สิบ ขวบ ได้เจอกับคุณแม่กำไลทิพย์อายุ ยี่สิบหก
ไม่ได้เจอหน้าแม่ตั้งแต่เขายังเล็กอายุยังไม่ถึงขวบเลยครับ
ก่อนหน้านี้สามเณรเนี่ยอยู่กับคุณย่า และเขาคิดถึงแม่มาก
มาบวชเนรภาคฤดูร้อนก็บอกกับหลวงพี่หลวงตาหลวงพ่อว่าอยากเจอหน้าแม่ครับ
ก่อนหน้านั้นครับคุณย่าเบนเจวันครับเป็นย่าของสามเณรน้อย
ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สี่พาหลานไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อน
กับเจ้าอาวาสวัดหนองดีที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝากฝังท่านเจ้าอาวาสให้ช่วยดูแล ให้การศึกษาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน
หลังเจ้าอาวาสสังเกตเห็นว่าทำไมสามเณรมีอาการเหมือลอย
ซึมก็เลยถามเลยรู้ว่าคิดถึงแม่
ก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านครับ
นะฮะ คุณแม่เนี่ยเป็นพนักงานร้านอาหาร
อยู่อีกอำเภอหนึ่งก็เลยนัดหมายกัน

ทันทีที่ได้เจอกันก็เป็นภาพความประทับใจ
เราได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะฮะ
ไม่ใช่แค่สามเณรที่ดีใจจนร้องไห้แบบนี้นะ
คุณแม่เองก็ดีใจเช่นเดียวกันครับ
พูดคุยกันประมาณสองชั่วโมงสามเณรก็ลาแม่กลับวัดฮะ
แม่ก็ถวายเงินนะเพื่อเป็นปัจจัย

ใช้ชีวิตอยู่ที่วัดระหว่างการร่ำเรียนเนี่ยนะฮะ

สามเณรบอกสั้นว่าดีใจมาก

วันนี้คืนนี้หลับฝันดีคิดถึงแม่แน่เลย
รอบสิบปีครับแม่ลูกไม่ได้เจอกัน
สุดท้ายก็ได้เจอกันในที่สุดนะขอบคุณหน่วยงาน

เป็นภาพความประทับใจน่ารักมากเลยนะคะ